ลำช้างผ้าเป็นการแสดงที่เกิดขึ้นมาภายหลัง
แต่เพื่อมุ่งหวังให้ระบำช้างผ้าได้เสนอวิถีท้องถิ่น
วบคู่กับประเพณีแห่ช้างผ้า
เพื่อเป็นการระลึกถึงบรรพบุรุษและสืบสารประเพณีดั้งเดิม
ระบำรำฟ้อนที่เป็นศิลปะวัฒนธรรม
โดยคุณครูรวงทองรักสกุล
เป็นผู้ประพันธ์บทเพลงตำนานช้างผ้าบ้านเมาะหลวง
ซึ่งรูปแบบของการระบำช้างผ้า
เน้นให้เห็นถึงความสวยงามของการฟ้อนรำ
ประกอบการรำตีบทตามพื้นฐานการรำของนาฏศิลป์ไทย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน